ไปต่อกันที่มูลนิธิประชุมรัตนเพียรจัดมอบรางวัล
ประชุมรัตนเพียรครั้งที่หกโดยมีดรประวิทย์รัตนเพียร
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยี
เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลนะครับ
ซึ่งปีนี้ผู้รับรางวัลได้แก่สองพี่น้อง
แฝดใหญ่แล้วก็แฝดเล็กพลตำรวจตีสุรพงศ์
กับพลตำรวจตีสุภาวนัทอริยมงคล
จากสมคมกีฬากรีธาแห่งประเทศไทย
ผู้บุกเบิกวงการกรีธาไทยและก็สร้างนักกีฬากรีธา
แล้วก็ล่าสุดคีรินตันติเวศนักวิ่งทีมชาติไทย
จากประเภทวิ่งระยะ หนึ่งหมื่น เมตร
ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่
ให้กับวงการกีธาไทยอีกครั้งนะครับ